มาดูเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานที่เรานำเสนอข่าวไป
เป็นเรื่องที่ทางครอบครัวของน้องคนนึงนะคะ
เขาร้องเรียนผ่านทีมข่าว
ว่าเขาติดใจในเรื่องของการรักษาพยาบาลค่ะ
คือน้องคนนี้เขาอายุสิบแปดชื่อว่าน้องรุ่งนะคะ

คือคุณพ่อบอกว่าน้องรุ้งเนี่ยเริ่มป่วยด้วยอาการปวดท้อง
แล้วก็พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เป็นโรงพยาบาลรัฐแถวเขตประเวทในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
แต่จากปวดท้องเนี่ยค่ะกลายเป็นแบบ อาการหนักกว่าเดิม
แล้วทางเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลถามคุณพ่อว่า
อยากรับน้องให้ไปเสียชีวิตที่บ้านไหม
ประโยคนี้แหละคุณพ่อบอกงงมากเลย
ทำไมเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลแรกพูดแบบนี้กับพ่อ
ทั้งที่ลูกพ่อเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้อง
ครับ เออแค่นั้นเลยอะสุดท้ายก็ย้ายโรงพยาบาลนะคะ
ย้ายโรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาลจุฬา
ย้ายไปได้ไม่กี่วันอาการเริ่มดีขึ้นค่ะ
นายพงศักดิ์มีศรีอายุสี่สิบปี
คุณพ่อของน้องรุ้งนะคะน้องรุ้งชื่อนางสาวนารดามีศรีอายุ๑๘
คุณพ่อมาร้องเรียนว่าลูกสาวกลายเป็นผู้ป่วยอาการโคม่าเลย
ทั้งที่ตอนไปโรงพยาบาลตอนแรกแค่ปวดท้องเฉย
ว่าอยากรับน้องให้ไปเสียชีวิตที่บ้านไหมพ่อตกใจมาก
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามอาการของน้องรุ้งเพิ่มเติมนะคะ
คุณพ่อบอกว่าย้ายน้องรุ้งไปที่โรงพยาบาลจุฬา
ไปห้าวันตอนนี้อาการดีขึ้นมากค่ะ
จากเดิมที่แค่กระพริบตาได้ตอนนี้น้องขยับศีรษะ
ขยับแขนขยับมือได้บ้าง ขยับได้นิดหน่อยค่ะ
แต่นิดหน่อยนี้มันคือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวอุ่นใจมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะคุณย่าค่ะเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็ก
คุณปู่ด้วยตอนนี้เริ่มกินข้าวได้แล้ว
เพราะว่าตั้งแต่ที่น้องรุ้งเข้าโรงพยาบาลปู่ย่ากินอะไรไม่ได้เลย
กินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะเป็นห่วงค่ะ
ส่วนตัวพ่อเองก็พยายามเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคน
แล้วก็ต้องสู้ไปด้วยกันค่ะ
เป็นห่วงคนที่อยู่ด้วยเพราะว่ามันล้มเนี่ยมันล้มหมดเลย
ปู่กับย่าอายุหกสิบกว่าแล้ว
เวลาเขาเห็นน้องกระดิกได้เนี่ยเขาจะทานลง
ซึ่งเราเองเนี่ยเราก็ได้ออกมาบอกว่าน้องกระดิกแล้วนะ
แม่น้องขยับแล้วนะแม่น้องดีขึ้นแล้วนะ
ซึ่งเราต้องรักษาคนที่อยู่ก่อนนะครับเราสงสารมากสงสารมาก
ก็อยากจะบอกน้องว่าให้น้องสู้เพราะว่าคนที่อยู่ตรงนี้ก็ยังสู้อยู่
พวกเราทุกคนสู้เราก็จะบอกอย่างนี้
บางทีเราไปพูดกับเขาคำนี้เขาน้ำตาไหลที่หูที่ตา
เหมือนหูเขาได้ยินแล้วน้ำตาเขาหยดออกมา
นะครับแต่ว่าจะกลับมาในสภาพไหนอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตแล้ว
คุณพ่อทำใจนะ โอกาสที่น้องจะเป็นเจ้าหญิงนิทราเนี่ย แน่นอน
ตื่นมาไม่เหมือนเดิมเพราะเดี๋ยวหมอจะขออนุญาตเจาะในส่วนของตัวน้ำในไขสันหลัง
ทำใจได้เลยน้องไม่รู้สึกตัวแล้ว ก่อนที่จะเข้า ไอ ซี ยู
หลังจากเรานำเสนอข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ครับ
ก็มีกำลังใจส่งไปให้กับทางครอบครัวเยอะมาก
เพื่อนพี่น้องก็รวมตัวกันผ่านหน้าจอออนไลน์
แล้วก็ภาวนาให้น้องหาย นี่ค่ะคือตัวน้องเองเป็นจิตอาสานะ
งานของน้องคือเป็นช่างภาพในงานต่างก็เลยเป็นที่รักของทุกคนนะคะ
ก็เป็นการภาวนาตามความเชื่อของทางศาสนาคริสต์นะคะ
ส่งไปเป็นกำลังใจให้กับน้องรุ้ง นางสาวสุริพรพรชัยสุด
อายุสี่สิบเอ็ดปีคุณป้าของน้องรุ้งค่ะ
เป็นคนที่ร้องเพลงให้น้องรุ้งฟังนะคะก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
ตอนที่น้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลแรก
พยาบาลสั่งห้ามโดนตัวน้องรุ้งเลยครับก็ไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไง
ว่าจะส่งกำลังใจไปให้น้องรุ้ง ก็ทำได้แค่ร้องเพลงแบบนี้ค่ะ
เราก็ไม่ใช่แพทย์เราก็ไม่ใช่แบบคนที่จะมีความรู้ด้านนี้
แต่สิ่งที่เราต้องการคือให้มันชัดเจนนะคะอย่างที่บอก
สมมุติถ้าคุณบอกว่ามันไม่อยู่แล้วแต่อาการที่เราบอกคุณไป
ว่าไอ้สิ่งที่เรามีที่น้องเขารับรู้ว่ามันคืออะไร
แต่เขาตอบเราได้ไม่เคลียร์กับสิ่งที่เราสงสัยอยู่
สิ่งที่เราเห็นมันขัดแย้งกันกับสิ่งที่เขาบอกร้องเพลงให้เขาฟัง
ร้องเพลงนามัศกาลให้เขาฟัง พอร้องไปเขาก็กระพริบตาแบบ ตลอด
ตอนช่วงแรกที่ร้องกระพริบถี่กว่าตอนช่วงที่เริ่มถ่าย
มันน่าจะอยู่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่เหมือนกับสิ่งที่พยาบาลบอก
นี่ไงคะคือสิ่งที่คุณป้าของน้องรุ้งเนี่ยติดใจสำหรับโรงพยาบาลรัฐ
โรงพยาบาลแรกที่รักษาน้องคือคุณป้าก็ร้องเพลงให้น้องฟังแล้วเห็นไหมคะ
คือน้องกระพริบตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมานิดนึง
คุณป้าบอกว่าก็เข้าใจว่านี่
เป็นแค่การตอบสนองของร่างกายอะนะ
แต่ทำไมทางโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลแรกเนี่ย
เจ้าหน้าที่ถึงมาพูดถึงขั้นที่ว่าอยากให้น้องไปเสียชีวิตที่บ้านไหม
ทั้งที่น้องเองก็ยังแบบเหมือนกับยังรับรู้อยู่เลยนะคะ
คือพอเรานำเสนอข่าวไปเนี่ยค่ะ
ก็มีการแชร์ข่าวนี้กันออกไปเยอะนะคะ
คนก็ไปเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาล
ก็มีคุณอีทโปรงลางค่ะ

ก็แชร์ข่าวนี้แล้วก็ร้องเพลงให้น้องรุ้งด้วย
แล้วก็ไปเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ
คุณพ่อก็นำเพลงไปเปิดให้กับน้องรุ้งได้ฟังด้วยนะคะ
เมื่อเธอได้ฟังเพลงนี้
จงกลับมาที่ที่เราเคยเจอ
ให้เธอได้รู้เสมอ
ว่าฉันรอเธอกลับมา
คือน้องเขาได้ยินเนี่ยคุณหมอบอกนะ
จะอะไรอะง่ายเออดีจังเลย
รู้จักกับทางแม่กับพ่อแล้วเห็นน้องเป็นเด็กที่ฉลาด

ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งไปให้กับทางน้องรุ้งนะคะ
ทีนี้ค่ะประเด็นก็คือการรักษาน้องรุ้งที่โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลแรกอะค่ะ
คือคุณพ่อของน้องรุ้งก็บอกว่าเข้าใจนะ
ว่าถึงแม้ว่าหลังจากนี้น้องรุ้งอาจจะต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
แต่ยังไม่ได้รับคำชี้แจงจากโรงพยาบาลแรกที่รักษาน้องเลย
อยากจะฟังคำชี้แจงจากโรงพยาบาลหน่อยว่ามีความผิดพลาดอะไรในการรักษาน้องหรือเปล่า
เพราะน้องเข้ารับการรักษาอาการป่วยก็คือเริ่มต้นด้วยอาการปวดท้องเท่านั้น
คือหลังจากนี้ถ้าน้องไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้
ทางโรงพยาบาลจะมีขั้นตอนในการดำเนินการยังไงบ้างไหม
เพราะณตอนนี้น้องก็ยังไม่สามารถรู้สึกตัวได้ก็อาจจะขยับได้แค่นิดหน่อยนะคะ
เพราะตอนที่ไปโรงพยาบาลแรกคุณพ่อบอกว่าก็ยังได้ยามากินใช่ไหม
กลับมาที่บ้านยังมาลงทะเบียนออนลงออนไลน์ นะเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยอยู่เลย
นี่นะฮะ ก็ย้ายโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ ใช่ค่ะ